มาดูเรื่องที่วัยรุ่นตีกัน
แล้วมีการโยงไปถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง

ถ้าคุณไปคิดเรียนแบบหนังเรื่องนี้
หรือยังไงก็ตามคุณก้มมาดูโทษก่อน
ว่าโทษจะมีอะไรบ้างโอ้โทษแรง
นะฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่วัยรุ่น

ตรงบิ๊กซีเนี่ยนะครับยกพวกตีกัน

ทั้งสองกลุ่มก็เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาแล้วด้วย
นะครับหนังจบคราวนี้ไล่กันนะสินะครับ
ล่าสุดเพจตำรวจสอบสวนกลาง
เดี๋ยวนี้ตำรวจเพจตำรวจเขาก็ลงข้อความที่แบบว่า

นี่ครับโพสต์ข้อความบอกว่ายังไงรู้ไหม
ข้อหาสำหรับขาโจยกพวกตีกันอย่าคิดว่าเจ๋ง
อาจต้องไปนอนร้องเอ๋งที่โรงพัก

ใช่นะครับการมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป

หรือขู่ว่าจะทำร้ายมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน

หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ

คนหนึ่งคนใดมีอาวุธโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนคนที่เป็นหัวหน้าพวกหัวโจกทั้งหลายดูไว้
หรือว่าเป็นคนที่คอยสั่งการเฮ้ยพวกเราบุกอะไรพวกนี้นะพวกนี้นะ
มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

และหากยกพวกตีกันจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต
จะถูกตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีหนักนะครับนะฮะสำหรับผู้ที่ร่วมก่อเหตุ
กรณีได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไม่มีสิทธิ์นะ
ท่านจะไปเรียกร้องสินไหมทดแทนเพราะว่าอะไรมันเป็นความสมัครใจ
และผู้ลงมือก่อเหตุก่อนไปอ้างไว้ได้
ไม่ได้ว่าป้องกันตัวอันนี้กฎหมายไม่คุ้มครองนะครับ